กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูรวมมิตรอุบัติเหตุนะคะ
หลายเหตุการณ์เลยไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ
คนใส่เกียร์ผิดก็มีนะคะก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็หัวเด็กไปติดอยู่ที่ลูกกรงก็มีนะคะ
ก่อนอื่นมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีกันก่อนเลยค่ะ
รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อไปรับนมกล่องมา
จะไปส่งอีกจังหวัดรับจากจังหวัดขอนแก่น
ปรากฏว่าพอมาได้ที่จังหวัดอุดรธานี
รถมันเกิดเบรกแตกสิ่งที่เห็นคือเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
นี่คืออาการที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นหลังจากเบรกแตก
สภาพนมกล่องที่บรรทุกมาด้วยเต็มคันเนี่ย

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสี่แยกบิ๊กซี
สะพานต่างระดับถนนเลี่ยงเมืองอุดรธานีสกลนคร

ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยตามภาพเลยนะ
ไปพบส่วนพ่วงของรถบรรทุก
หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์เก้าเก้าศูนย์สอง กรุงเทพมหานคร
พลิกตะแคงล้อหลุดอยู่บนเกาะกลางถนนแบบนี้ค่ะ
เทกระจาดนมกล่องเนี่ยกระจายเต็มพื้นเลยนะคะ

ไปพบหัวลากรถบรรทุกของบริษัทสหรุ่งเรืองขนส่งจำกัด
สภาพด้านหน้าขวามีรอยเฉียวชน

ไม่ใช่รถพ่วงอย่างเดียวนะที่ได้รับความเสียหาย
รถเก๋งของชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นรถเก๋งสีขาวทะเบียนกไก่ททเก้าสามหกแปดอุดรธานี
สภาพด้านหน้าซ้ายถูกเฉียวชนได้รับความเสียหายเล็กน้อย
ทีนี้เราก็ไปสอบถามคนที่เป็นคนขับรถพ่วงคันนี้นะ
ชื่อว่านายลือชัยแสงวัยอายุสี่สิบเก้าปี
บอกว่าขับรถบรรทุกพ่วงมานานกว่ายี่สิบปี
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมา

ไปรับสินค้าคือเป็นนมกล่องจากจังหวัดขอนแก่น
และขณะกำลังออกจากโกดังมุ่งหน้าไปส่งสินค้า
ก่อนถึงแยกสี่แยกมะพร้าวจังหวัดอุดรธานี

ซึ่งเป็นสี่แยกสัญญาณไฟจราจร
แต่ตัวเองจะต้องเลี้ยวขวาก็เลยชะลอรถ
จังหวะที่ต้องออกตัวค่ะ
จะไปเหยียบจังหวัดที่จะต้องหยุดนะคะ
เหยียบเบรกปรากฏว่ารถมันเกิดอาการเบรกแตก
แล้วก็เห็นว่ามีรถยนต์รถจักรยานยนต์

ก็กลัวว่าจะไปชนระเนระนาดไปหมด

ทำให้รถพุ่งขึ้นไปบนเกาะกลางถนน
จนส่วนพ่วงหลุดออกจากหัวลาก

รถเก๋งที่ขับผ่านมาแต่หลบไม่พ้น

ไปทางน้องคายเหรอ ครับบ้านนี้

เบรกเบรกบ่อยู่เลยเหยียบเอ้า

ประคองรถที่ว่าสิดึงมาที่ว่า
คันผมบูไปนี่มันสิตายหลาย
ผมพยายามเพราะว่ารถจอดอยู่นี่
ผมก็อยากให้มันต่ำไปต้น

เราก็ไปสอบถามอีกหนึ่งคนผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า
คุณแก้วการดาตอนเหนืออายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของรถเก๋งที่ถูกเฉียวชนเล็กน้อยเนี่ยนะคะ

ขณะกำลังขับรถจะไปทำงานพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ปรากฏว่ามีรถบรรทุกพ่วงอะค่ะ
จอดอยู่ด้านหน้าจึงทำให้ตัวเองเนี่ย
ไม่เห็นรถคู่กรณีแต่ก็ได้ยินเสียงแล้วนะ
ได้ยินเสียงแล้วก็เห็นหัวลาก
เป็นหัวลากรถบรรทุกโผล่ออกมา
คนขับรถบรรทุกแล้วก็ตัวเองก็เลยพากันหลบหนี
สุดท้ายแล้วก็เลยรอดปลอดภัย
รถก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อย
เธอก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคราวเคราะห์แหละ
แต่ก็ยังเคราะห์ดีนะคะ
บอกว่าเคราะห์ดีมากที่ตัวเธอเองไม่เป็นอะไร

เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำต่อจากนี้คือ
ซื้อลอตเตอรี่เลขทะเบียนรถนะคะ
เอาล่ะแต่คุณผู้ชมค่ะตำรวจเองก็ฝากเตือนมานะคะ
บอกว่าเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
ก็ต้องเห็นใจผู้ร่วมทางด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็นอกจากจะต้องตั้งสติแล้ว
เรื่องของการตรวจเช็คสภาพรถ
ก่อนที่ท่านจะใช้มาสิ่งสำคัญเลย
ใช่ค่ะและบริษัทที่เป็นบริษัทขนส่ง

เดี๋ยวมันไปประสบอุบัติเหตุแบบนี้อีกนะคะ